เทพเทือกยันกปปศไม่ตั้งพัก
อ้าว และพรรคกปปสจะมีไหม พรรคมวลมหาประชาชนเพื่อ ประชาธิปไตยจะมีไหม หืม อ่า จะมีไหมเพราะมีข่าวมาพักหนึ่งแล้วนะ ว่าจะมี เรื่องนี้นะคะ อ้าวตกลงยังไง ขยายขยายนิดนึงได้ไหม
ประโยคนี้ออกมาคือผู้สื่อข่าวของเราไปเจอ

กปปศไม่ตั้งพักการเมืองกปปศ.

ไม่ตั้งพักการเมืองกปปศ.
ส่วนการจะตั้งพักการเมืองใด
ผู้มีแนวคิดสืบท่อเจตนารมณ์ของกปปศ.
เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติและเป็นสิทธิ์ส่วนตัว
ตกลงคุณธานีน้องของคุณสุเทพจะตั้งพักไหม
แล้วจะชื่อเอาชื่อกปปศไหม
หรือว่ายังไงแต่ว่าคุณสุเทพบอกวันนี้ขอให้ฟังผม

ยันแล้วนี่ถ้าอย่างนี้วันนี้ขอให้

บรรดาแก่นำทั้งหลายก็กลับพักการเมืองตัวเอง
ตรงนี้ที่ผมต้องย้ำเนี่ยเพราะว่ามีบางคนไปพิวา
วิพากษ์วิจารณ์ว่ากปปส อาจจะตั้งพรรคการเมือง
แล้วก็บรรดาแกนนำก็ไม่เอาเมิน
คือเล่นสนุกกันไปเรื่อยเลยที่จริงไม่ใช่ครับ
เราได้ตกลงกันแล้วว่าบรรดาคนที่เป็นนักการเมือง
มาจากพรรคการเมืองไหนก็กลับพรรคการเมืองของตัวเองนะครับ
แก่นำที่มาจากพรรคประชาปัตย์ก็กลับจากพรรคประชาปัตย์
บางคนที่มาจากภาคการเมืองอื่นเขาก็กลับพักของเขา
ส่วนผมส่วนผมนั้นผมได้ประกาศแล้วว่าผมลาออกจากภาคประชาปัตย์ตั้งแต่
เมื่อตัดสินใจออกมาต่อสู้ร่วมกับประชาชน
และผมจะไม่กลับพรรคประชาธิปัตย์อีกแล้ว
ประโยคที่บอกว่าขอให้ฟังผม
ไม่ตั้งพักการเมืองกปศก็หมายถึงตัวคุณสุเทพเองนะ

ไม่ไปเกี่ยวข้องไม่ตั้งพักการเมือง
ไม่รับตำแหน่งใดทางการเมืองแน่นอน

ส่วนใครจะไปตั้งพักอะไรก็ว่ากันไป

ต้องการสืบทอดเจตนารมณ์ของกปปศ.

สำหรับนายธานีเทือกสุบัน

ถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกัน
มีความคิดเป็นของตัวเอง
ไม่ใช่นอมินีแน่นอน
ก็คือจะไม่ใช่พักนอมินีของกปศ

เป็นการเพิ่มทางเลือกให้ประชาชน
ทีนี้เมื่อถามว่าจะสมัครเป็นสมาชิกพักการเมืองหรือเปล่า
พักการเมืองไหน ก็ถามย้ำถามย้ำเนี่ยนะฮะ
นายสุเทพตอบว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจทั้งหมด
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความต้องการของประชาชนเป็นหลักค่ะ
นี่คือคำตอบทั้งหมดเกี่ยวกับภาคการเมืองกปปศ ครับ
นายถาวรเสนียมอดีตสสพักประชาธิปัตย

ว่ายังคงเป็นสมาชิกประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์
และลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพักประชาธิปัตย์
แต่ก็ขอกำลังใจผู้ที่จะตั้งพักมวลมหาประชาชน
เพื่อสารต่อเรื่องการปฏิรูปประเทศ
ส่วนใครจะไปสังกัดพักมวลมหาประชาชนถือว่าเป็นสิทธิ

มีรายงานด้วยนะคะบอกว่านอกจากเส้นตาย
ที่ให้อดีตสอสอภาคใต้ของพักประชาธิปัตย์
มายืนยันเป็นลายลักษณอักษรว่าจะอยู่ภายในวันที่เก้ามีนาคมนี้

ทุกคนจะต้องมารายงานตัวและสมัครเป็นสมาชิกพักแบบตลอดชีพ

พร้อมจ่ายเงินบำรุงคนละ สองพัน บาทในวันที่ หนึ่ง เมษายน
ก็คือมายืนยันก่อนนะยืนยันตัวตนก่อน

มีนาคมเสร็จแล้วไปเตรียมเงินไปเตรียมเอกสาร
เพื่อที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกพักภายในวันที่หนึ่งเมษายน

และสิบมีนาคมก็จะเสนอรายชื่อทั้งหมด
ให้แก่ทางด้านของนายอภิษฎเวชาชีวะแล้ว
แต่ว่าวันที่สมัครวันที่สมัครเป็นสมาชิกพักคือหนึ่งเมษายน ภายในหนึ่งเมษายน
ก่อนที่ทางคอสชเขาจะให้ทางพักการเมืองเก่าเนี่ย
เคลื่อนไหวบ้างเคลื่อนไหวทางธุรการนะ

มาดูบรรยากาศในการเปิดให้พรรคการเมืองใหม่ยื่นจัดตั้งพรรค
เมื่อวานนี้มีพักการเมืองยื่นเพิ่มเพียงสองพัก
เขาบอกบรรยากาศค่อนข้างเงียบนะคะ
พักมีพักอะไรบ้างมีพักปวงชนพลังปวงชนไทย
และพักพัฒนาประเทศไทย
รวมตอนนี้ สี่สิบสี่ กลุ่มการเมืองค่ะ ครับ